ฉันคือสิริมงคล
ช่วงนี้คนใช้สิรินำทางบ่อยจัง ไปไหนกันนะ
สงสัยคนเขาตะเวนหาที่ทำบุญเพื่อเสริมดวงในช่วงปีใหม่กันบ้างจ๊ะ
กลัวดวงตก หรือกลัวโควิด สิบเก้า มากกว่ากันคะ
และทำไมต้องเสริมดวงด้วย
ไม่เสมอไปนะสิริยิ่งคนที่ดวงดีเนี่ย
ยิ่งควรที่จะไปทำบุญเพื่อเสริมดวงให้ดวงปังดวงดีขึ้นไปอีกขั้น ควรไปที่ไหนดี หมอไก่แนะนำหน่อยค่ะ
สำหรับชาวราศีมีนนะคะในช่วงนี้ถือว่าดวงดีค่ะ
เป็นราศีที่ได้เปรียบราศีอื่นอยู่มากๆเลยนะคะ
ชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองกำลังปรารถนาอยู่ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะให้ดีนะคะขอแนะนำว่าให้ชาวราศีมีนเนี่ย
หาโอกาสไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมค่ะ เพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของผู้อุปถัมภ์นะคะ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันนั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกหมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณไปไหว้เจ้าพ่อเสือนะคะ
เพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาให้พ้นไปจากตัวค่ะ
ดวงดีจนฉุดไม่อยู่จริงๆด้วย
ใช่เลยจ้ะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการงานนะคะ
ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะ หมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณไปไหว้ไต่เซียหุกโจ้หรือว่าเจ้าพ่อเฮ่งเจียค่ะ
เพื่อจะทำให้มีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์มากขึ้นนะคะ
อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วย เพื่อห่างไกลโควิด สิบเก้า นะจ๊ะ